พูดแล้วฟังยากแบบน้องโอลีฟนั่นแหละเหมือนลิ้นแกเป็นอะไรไม่รู้ไง
อยากพาไปเจอหมอฟันกันดูหน่อยว่าลิ้นแกเป็นอะไรหรือว่าเนี่ยนะ
คอลเซ็นเตอร์ก็จะหลอกหลอกจะระงับเบอร์ น้องโอลิฟก็หลอกขายโตเกียวเนยกรอบจะเป็นยังไงไปฟังกัน ครับ
แคทค่ะ ค่ะ ค่ะพี่พี่เอารถอะไรดีคะ อะไรคะ พี่เอารถอะไรดีคะมีหลายรถเลยค่ะ พี่คะได้ยินไหมคะ ก็ได้ค่ะ เหมือนคุยคนละเรื่องเลยนะคุณผู้ชม เขา
แพ้ไปเลยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ้ย ปุ้ยทำเสียง โรตีรสเนยนมนี่มาไงนะปุ้ยทำดิปุ้ยทำดิโรตีรสเนยนม
พี่อยากฟังจริง อย่าเลย น้องน้องโอลิฟจะ
เจอพี่โอเลี้ยงแล้วนะ โอ้โห นี่แหละฮะน้องโอลิฟหรือว่านางสาวอรัญญาอภัยโสครับ
ค้าโตเกียวโนบราสุดเซ็กซี่ที่พี่เบิร์ตชอบนะครับ
ครับ เรื่องของเรื่องคือแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โทรมาหาเธอฮะบอกจะมีเรื่อง

แต่กินน้องก็ไม่ได้นะ

พี่ชายกับเพื่อนคอยเตือนเธอตลอดว่าต้องระวังนะช่วงนี้
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ระบาดโทรไปมั่วหมดเลย
แล้วก็โทรไปจะมาหลอกให้ระงับเบอร์หลอกขอข้อมูลส่วนตัวหรือบางทีให้โอนเงินก็มี
ทีนี้แหละเจอกับตัวน้องโอลิฟทำยังไง
สวมบทแม่ค้าขายขนมโตเกียวเลยครับ
สวนกลับไปทันทีจะเอาโตเกียวเนยกรอบไหมพี่
คุยกันอยู่ตั้งนานไม่รู้เรื่องเลยสักพักหนึ่ง
ฝั่งนั้นที่อ้างว่าเนี่ยโทรมาจากสำนักงานโทรคมนาคม

แล้วก็บอกให้ทุกคนระวังด้วยอย่าหลวมตัวเสียท่าเด็ดขาด

แม่กลัวแก๊งคอร์เซ็นเตอร์จะเสียท่าน้องน้องโอลีฟซะมากกว่านะฮะ

อุ้ยแม่ ร้อนในนม

พี่เบิร์ตเปิดปากดูลิ้นหน่อยไหม น่าจะมีปัญหา